เขตหนึ่งผู้สมัครสิบสี่คนแต่เขาบอกตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มสั่นคลอนแล้ว
ทำไมอะ ก้าวไกลอาจจะพลิกขึ้นมาแซง เดี๋ยวต้องไป เหรอ
ไปติดตามกันจากคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะคะประจำอยู่ที่เขตของเชียงใหม่เขตหนึ่งค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับและผู้ชมครับ
ตอนนี้อยู่กับผมที่สนามกีฬาเทศบาลเจ็ด
ซึ่งเป็นจุดที่กรกตจังหวัดเชียงใหม่
ใช้รวบรวมหีบเลือกตั้งนะครับจาก

จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างๆผมสักนิดนึงนะครับว่า
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าทีมงานกรกตนะครับและ เจ้าที่หน่วยเลือกตั้งนะครับ
กำลังเร่งนำหีบเลือกตั้งนะครับมารวมกันที่จุดนี้
เพื่อเร่งรวมคะแนนนะครับผลการเลือกตั้งทั้งเขตเจ็ด
สำหรับข้อมูลนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เขตหนึ่งนะครับ
มีจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า หน่วย มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ คน
ตอนนี้นับคะแนนแล้วเสร็จหน้าหน่วยเลือกตั้งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โดยตัวเต็งของผู้สมัครเขตหนึ่งนะครับมีนายจักรพันธ์ตั้งสุทธิธรรมจากพรรคเพื่อไทย
และม้ามืดคือนางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพูจากพรรคก้าวไกลครับ
โดยตอนนี้เป็นคะแนนจากนางสาวเพชรรัตน์พรรคก้าวไกลนะครับที่นำนายจักรพันธ์อยู่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตอนนี้ยังเป็นคะแนนที่ประมาณการอยู่นะครับ
ความคืบหน้าที่เขตเลือกตั้งเขตหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวผมจะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ตรงนี้นะครับคอยรายงานความคืบหน้า
ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศสดๆจากเชียงใหม่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งครับผมธนกรทองคำและทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณคุณไกด์ธนกรด้วยได้ยินคำว่ามามืดมาอีกแล้วอะ
คือเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองหลวงเพื่อไทยอยู่แล้ว

ยิ่งเป็นเขตหนึ่งเนี่ยมันยังไงมันต้อง

ต้องพลาดไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก้าวไกลมา
มานำที่คุณธนกรรายงานมา